ที่ศิลปินท่านหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกัน
ต้องบอกว่าเป็นศิลปินไอดอลด้วย
แต่จะเป็นใครจะถูกใจพี่ป้านาอาหรือไม่
ไปติดตามค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
ยุคเนี้ยสมัยเนี้ยจะเป็นศิลปินทั้งที
มันก็ต้องร้องได้เต้นได้
ก็เลยต้องบ่มเพาะกันตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะคะ
อย่างพี่สายฟ้าลูกแม่ชมพู่อย่างนี้

บอกเลยลีลาดีมาก

ไม่เชื่อก็ลองดูติล่ะ

ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา

ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาละลาลา

เอ้ย

ขอเป็นด้อมพี่สายนับแต่นี้เลย
ก็แล้วกัน